คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่ได้เห็นข่าวนี้หลายคนก็แสดงความคิดเห็นกัน
เยอะนะคือมุมหนึ่งก็เห็นใจผู้ชายมุมหนึ่งก็โอ้โห คือสงสารจริงจริง ครับ
รู้จักกันสองปีโอนเงินให้ตั้งสี่ล้านคนถามมาเยอะว่าต้องรักมากขนาดไหนเนี่ย
รู้จักแค่ทางออนไลน์ด้วยนะ ไม่เคยเจอตัวเลยนะ ครับ
อายุห้าสิบสามปีที่จังหวัดสระบุรี
ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยเลยนะคะ เปิดใจเลย อ่า
เปิดใจกับคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราบอกว่าเครียดมาก
และอายมาก อย่ามาว่าผมว่าโง่นักเลย
คือแบบฝากบอกมาแบบนี้เลยจริงนะคือเขาก็มุมหนึ่งเขาบอกผมมันน่าสงสารนะ
ลองฟังดูเขารู้จักกับน้องแจงเป็นผู้หญิงคนนึงนามสมมุติอายุสามสิบ
รู้จักผ่านเฟซบุ๊กนะคะคุยกันมาสองปีค่ะ
เขาก็ตามหารักแท้ก็เจอผู้หญิงคนนี้ทางเฟซบุ๊ก
ตกลงคบหากัน ถึงขั้นเขียนหนังสือสัญญาว่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา
เขาเลยเชื่อใจมากแล้วรักผู้หญิงคนนี้มาก
พอคบกันปุ๊บ น้องแจงนามสมมุติคนนี้ก็ขอเงิน
อ้างว่าพ่อแม่เสียชีวิต ไม่มีเงินทำศพ เฮียปอโอนให้บอกโอนเงินให้ทุกครั้งค่ะช่วยเหลือทุกครั้ง
แล้วก็อ้างว่าที่ดินที่จังหวัดเชียงรายติดธนาคารทกศครับ
ขอเงินถ่ายถอนเพื่อเอาออกมาขายแล้วก็จะใช้หนี้ทั้งหมด
รวมการโอนแล้วสองร้อยกว่าครั้งสองปีสี่ล้านกว่าบาท
แล้วล่าสุดเฮียปอบอกว่าโอ้โหเศร้าใจเลย
เสียใจมากก็ผมอยากมีรักแท้
เขาบอกแบบนี้ค่ะแต่กลับมาถูกหลอกแล้วนี่คือเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเฮียปอนะคะ
สะสมเก็บเงินมาแล้วที่เฮียปอบอกว่ามันเศร้ามากก็คือตอนเงินหมด
ผู้หญิงคนนี้ก็พูดเพราะทำที่ว่ารักเรา
ตอนมีเงินอะรักเรา พอเงินหมด ด่าเรา

ก็โอนเงินให้เองด่าแบบนี้เลยนะคะ
อืม

เพราะว่าเงินเงินที่น้องเอาไปก็ไม่คืนมา
ไม่คืนมาเลยพี่ก็เดือดร้อนพี่มีภาระ
ต้องผ่อนบัตรผ่อนรถ

นี้เงินเดือนก็ไม่มีไม่มีใช้ไม่มีกิน

จนเขาบอกว่าจะทวงแรงหนาเขาก็โมโห
พอโมโหมากเข้าเขาก็ขึ้นกูมึงขึ้นไอ้ด่าด่า

มีเงินตั้งสี่ล้านใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมาหมดกับผู้หญิงคนนี้
แล้วก็บอกตอนนี้ไม่มีเลยใช่เงินก้อนสุดท้ายในชีวิต
อยู่ดีไม่มีไปเลยใช่ไหม ส่วนคนรู้จักกับหญิงสาวที่มาหลอกให้
เฮียปอเขาโอนเงินไปให้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเราได้คุยด้วยนะครับ
แล้วก็ยังโอนเงินเข้าบัญชีผู้ชายคนใหม่ไปหนึ่งล้านบาท
แต่ไม่รู้ว่าชายคนใหม่กับแจงเนี่ยเขาจะยังไง
เขารู้เห็นเป็นใจกันร่วมกันหลอกเฮียปอหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับอ่าแล้วคนที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าเขารู้จักกับแจงนะครับอ่าบอกว่าพ่อกับแม่ของแจงเนี่ย
ยังมีชีวิตอยู่นะยังไม่ได้ตายนะ แล้วแบบนี้เนี่ย
สงสัยจะไม่ใช่การหลอกเพื่อให้เงินด้วยเสน่หาแล้วล่ะ
แต่มันเป็นการตั้งใจสร้างเรื่องมาหลอกตั้งแต่แรก
ซื้อนะน้องแต่ว่าไม่รู้ว่าน่าจะใช้เป็นชื่อผู้หญิงใช้เป็นชื่อผู้หญิงซื้อ
ก็มันโอนเงินให้ให้ผู้ชายล้านหนึ่งเข้าบัญชีผู้ชายล้านหนึ่ง
แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะให้หรืออะไรหรือว่าโยกหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ
แต่เห็นว่าผู้ชายมาคุยหรือเปล่าเขาถึงรู้กันว่าผู้หญิงโอนเงินให้ ครับ อ่า
ใช่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่มันไม่ได้แบบว่าให้ให้ด้วยความเสน่หาหรอกตัวเนี้ย

ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ที่มาช่วยเฮียปอเนี่ยนะฮะบอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบเป็นกรณีกรณีไปนะ
ในสองร้อยกว่าครั้งที่โอนไปให้เนี่ยอันไหนให้โดยเสน่หาอันไหนถูกช่อกงหลอกลวง
อย่างบอกว่าพ่อกับแม่ตายแล้วแต่ยังไม่ตายอันนี้ก็ช่อโกงแน่
บอกว่าที่ดินมีปัญหาขอเงินไปจัดการเรื่องที่ดิน
ก็ต้องไปดูว่าเออมีปัญหาจริงไหมโฉนดที่ดินเป็นโฉนดของตัวเองจริงหรือเปล่า
แบบไหนอะไรยังไงเพราะที่ส่งโฉนดมาให้เฮียปอดูเนี่ย
ก็เป็นโฉนดแบบตัดหัวตัดท้ายอีก นี่ฮะ อ่าปัญหาคือว่าเฮียปอ
จะสามารถตามหาผู้หญิงที่ชื่อแจงได้มากน้อยขนาดไหน
แต่ว่าก็มีคนรู้จักนี่แสดงว่าตัวตนของเขาก็ต้องรู้ว่าอยู่ที่ไหนยังไง
ใช่ไหมที่อยู่อยู่ที่ไหนหรือว่าคุณแจงก็อยากจะชี้แจงอะไรก็ออกมาได้นะฮะ อืมใช่
ว่าเออตกลงแล้วความจริงเป็นยังไงกันแน่ไม่ได้หลอกไม่ได้ลวงอะไรยังไงก็ออกมาก็แล้วกันนะครับ